เหตุเกิดที่พัทยาค่ะเขาขี่รถจักรยานยนต์เดินทางตามเส้นทางปกติ
ที่เขาต้องผ่านตรงเนี้ยเป็นประจำทุกวันครับอยู่ดีดีมีคนเมายา
ขี่รถจักรยานยนต์กันมามากันสองคนแล้วก็ขี่ตามเขา
เขาบอกแวะซื้อไก่ย่างแวะซื้ออะไรมันก็ไม่กลัวอ่า
เขาขี่หนีขี่เร็วมันก็ขี่ตามจนมาปาดหน้าแล้วก็เอาเงินเอาทรัพย์สินอะไรเข้าไปหมดเลยอะ
แต่มันไม่ทำร้ายนะครับแต่มันก็เหมือนแบบจี้เอาเงินไปอะอืม
แล้วผู้เสียหายบอกว่าผมต้องผ่านเส้นทางตรงนี้ทุกวันอะ
จะทำยังไงได้บ้างแล้วก็มีแอบถ่ายคลิปเอาไว้บางส่วนนะคะ

ผมไม่ได้ไปซอย อันนี้ ไปไหน ไปเขาน้อยอะ ใช่ สับชิ้นไหมลูก ไม่สับครับ
เนี่ยค่ะผู้โพสต์บอกว่าฝากด้วยเพื่อนที่พัทยาระวังตัวกันด้วยนะ
พิกัดที่โดนเนี่ยก็คือโดนขี่ตามตั้งแต่หน้าปาก
ซอยเนินพลับหวานไปโดนจี้ชิงเงินในซอยหมู่
บ้านรุ่งเรืองแล้วก็ที่กลัวมากก็คือแอบถ่ายคลิป
เหตุการณ์เอาไว้แค่ช่วงแรกแรกช่วงหลังไม่กล้า
ถ่ายค่ะแล้วก็ต้องกลับบ้านทางนี้ทุกวัน
หลังจากนี้จะทำยังไงดีเนี่ยถ้าไปเจอมันอีกเนี่ยจะโดนอีกไหมนะคะ
เนี่ยค่ะพอมีการแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียหายอีกหลายคนที่ไปโพสต์ตอบในเฟซบุ๊กนี้บอกว่าอ๋อ
ผมก็เคยโดนดิฉันก็เคยโดนเนี่ยบอกเคยเจอเคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
บางคนบอกว่าอ้าวไอ้คนนี้อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ย
ไปมันยังไม่เข็ดเหรอเหมือนมันเคยไปก่อเหตุกับคนอื่นมาแล้ว
อ่า คนจำมันได้อะ ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเราส่งคุณสุชาดา
สิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนโพสต์ที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ชื่อว่านายอภิวิตคำศรีศุกร์อายุยี่สิบปี
และนายอัธพลอินทรนินลวัฒน์คนขี่รถจักรยานยนต์อายุยี่สิบสามปี
สองคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งของวันนี้นะคะก็คือเมื่อคืนเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน
ระหว่างทางมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนคือดูก็รู้เลยว่าเมาค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบด้านข้าง ช่วงก่อนถึงซอยเนินพลับหวานพัทยากลาง
คาดว่าน่าจะขี่ตามมาตั้งแต่ปั๊มน้ำมันแล้วนะคะทั้งสองคนตัดสินใจเลี้ยวเข้าร้านขายไก่
เพื่อให้คนร้ายกลัวแล้วก็หนีไปแต่คนร้ายมันไม่กลัวค่ะ
มันมาขู่มากกว่าเดิมอีกแล้วก็ไม่ยอมหนีด้วย เขาบอกตกใจมากขณะเขามากันสองคน
เป็นผู้ชายทั้งคู่นะกลัวมากตกใจมากทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออก
ก็ได้แต่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อยก็อยากจะให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด
สุดท้ายคนร้ายปาดหน้าเลยที่บริเวณหลังหมู่บ้านรุ่งเรืองอะค่ะ
ตำบลหนองปลือตรงนั้นน่ะมันเป็นซอยเปลี่ยวปาดหน้าปุ๊บ
ก็ขู่เลยบอกว่าจะเอาทรัพย์สินทั้งคู่ก็เลยยอมให้เงินไป
หมดกระเป๋าเพราะว่าคนร้ายมันพูดว่ายิงเลยยิงเลย
เหมือนขู่ว่ามีปืนด้วยไงครับคือเขามีอยู่สองร้อย
เขาก็ให้หมดตัวทั้งสองร้อยอะ
สภาพแบบ หน้าตาเขาอย่างนี้มันแบบมันเมายาพี่
มันดูออกอะครับ เขาพูดกับเราว่ายังไงบ้าง เขาพูดแบบคำเดิมๆซ้ำๆอะครับว่า
มึงพากูไปหน่อยได้ไหมเขาตะโลแต่จะเป็นเสียงตะโกนนะครับ
จะตะโกนใส่ผมตลอดว่ามึงพาไปหน่อยได้ไหมทั้งที่แบบคนอยู่ตรงนั้น
ร้านไก่เยอะมากเขาก็แบบไม่กลัวอะไรเลย ก็แบบจะให้ผมนำทางไปให้ได้
จนแบบคนตรงร้านไก่ก็คือหนีไปหมดไม่มีใครแบบ ไม่อยู่
เขาไม่เขาไม่กล้ายุ่งกันนะครับผมก็เลย ไม่มีใครช่วยก็
ลองช่วยตัวเองดูลองหนีให้สุดแต่ว่ามันก็หนีไม่พ้น
ช่วงขับรถเนี่ยตอนที่ผมแซงเนี่ย แซงเขาได้ไกลประมาณนึง
เขาตะโกนมาว่ายิงมันเลยยิงมันเลยประมาณนี้ ใช่ผมก็แบบตกใจนะ
แล้วก็ขี่ไปสักพักก็โดนดักเดินเข้ามาแบบกระชาก
กระชากกุญแจรถกระชากมือผมอะไรอย่างเงี้ย แบบจะเอากุญแจรถไป
สุดท้ายก็เอากุญแจรถไป สุดท้ายผมก็เลยบอกน้องว่า
ให้เงินเข้าไปมีเท่าไหร่ให้ไปให้หมด น้องก็เลยเอาในกระเป๋าให้หมดเลย
ตอนนี้ตำรวจสพนปลือติดตามเบาะแสจนจับกลุ่มตัว
ผู้ชายสองคนนี้ได้แล้วนะครับที่ก่อเหตุเอาไว้ชื่อว่านายอภิวัฒน์งามรุน
อายุยี่สิบหกชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งคืออารีนะครับ
อีกคนนึงชื่อนายกิติซอฮิรันหรือในลีนอายุยี่สิบเก้าปี
สองคนนี้ถูกจับที่บ้านพักพร้อมกับจักรยานยนต์คันที่ขี่ไปก่อเหตุ
นำตัวมาสอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบประวัติพบว่านายอารีคนขี่จักรยานยนต์
เคยถูกจับกลุ่มมาแล้วข้อหาเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด
ส่วนในลีนคนซ้อนที่กินไส้กรอกอยู่ในคลิปเคยถูกจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะฮะ
ทั้งคู่ สารภาพว่าวันนั้นเมาทั้งคู่แต่ว่าเมาเหล้าไม่ได้เมายาเสพติด
ยืนยันว่าไม่ได้ไปข่มขู่เขาไม่ได้ไปจี้ชิงเอาเงินเขานะ
แค่ขอเงินไปกินข้าวเฉย นี่แค่ไปขอเงินกินข้าวเฉย
ไม่มีเจตนาทำร้ายอะไรด้วย แล้วก็ปฏิเสธว่าเขาไม่เคยก่อเหตุ
ขี่รถตระเวนรีดไถเงินคนในพื้นที่
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ข่มขู่ในเวลากลางคืนค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครเคยถูกคนร้ายสองคนนี้รีดไถเงินไปแจ้งความชี้ตัวได้เลยนะคะ

ส่งฝากขังศาลจังหวัดชนบุรี
ถ้าเกิดผู้เสียหายหลายรายก็ต่างกรรมต่างวาระโทษมันจะได้เยอะขึ้นบวกโทษไปเรื่อย
แสบจริงนะคือบอกไม่เคยทำกับใครแบบนี้แต่ว่าดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยถ้าไม่เคยทำมาก่อนไม่กล้าขนาดนี้